ในขณะที่เหตุการณ์ระทึกนาทีชีวิตเกิดขึ้น
บริเวณทางรถไฟครับเป็นทางตัดผ่าน

คือไม่ได้มีเครื่องกั้นลง ในเวลารถไฟจะมาอืม

แต่ล่าสุดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปชมครับ

แล้วก็จะข้ามบริเวณทางรถไฟจุดนี้

มันมีป้ายเขียนอยู่ด้านขวาของจอว่าระวังรถไฟ

แต่ไม่ได้มีไม้กั้นขึ้นลงเวลารถไฟจะมา

นี่ฮะกระบะปลิวไปนู่นเลย
เหตุการณ์ชนอย่างจังโดยม้าเหล็กขยี้รถกระบะเนี่ยนะครับ
เกิดขึ้นทางรถไฟจุดนี้คือบ้านป่าชิง

รถไฟเป็นรถด่วนขบวน สามสิบ
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรสุไหงโกลกนะครับ
ตำรวจสพจนะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
ตัวของรถไฟเองหัวรถจักรเสียหายเล็กน้อย
ส่วนตู้โดยสารไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ

แต่ในฝั่งของกระบะสิครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
ถูกชนกระเด็นไปนู่นเลยฮะไปตกอยู่

แล้วดูสภาพเห็นไหมบี้เละเลย

เดี๋ยวนะคนที่กำลังออกมาเลือดอาบเลยใช่ไหมนั่นน่ะ
คือมีคนเจ็บสามคนในตอนแรก

และต่อมามีคนตายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วยครับ
หลังจากที่บาดเจ็บและอาการสาหัสและสุดท้ายถึงแก่ความตาย
คนเจ็บติดอยู่ในรถสองคนเป็นผู้ชายหนึ่งคนขับ

แล้วมีอีกคนหนึ่งกระเด็นหลุดออกมานอกรถไปกองอยู่ในพงหญ้าครับ
เนี่ยฮะ นี่คืออีกหนึ่งคนที่เป็นผู้หญิง
แล้วมีมอเตอร์ไซค์ บรรทุกมาท้ายกระบะ
กระเด็นหลุดออกจากรถไปกองอยู่บนพงหญ้าอีกหนึ่งคันอีกต่างหาก
สัมภาระต่างไม่ต้องพูดถึงครับท้ายกระบะก็กระจุยกระจาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบครับ
แล้วก็ลงมาประสานช่วยเหลือพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดมีรายงานว่าหนึ่งในคนเจ็บเสียชีวิตแล้วนะครับ
แสดงความเสียใจด้วย ข้อมูลรายงานว่านางสาวนัสมี
อายุ สามสิบสาม ปีเสียชีวิต ในขณะที่นายยะยาคนขับและนางสาวปทุมมา
เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในรถคันดังกล่าวนั้น
อาการยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ในความดูแลของคุณหมอนะครับ
มีข้อมูลว่านายยะยาและนางสาวปฐุมมาที่เจ็บสาหัสนั้น
ตอนนี้ส่งต่อมาโรงพยาบาลสงขลาจากตอนแรก
ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจนะทั้งคู่เพิ่งแต่งงานกัน
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเองครับ แล้วมาถูกรถไฟชนตรงนี้ โอ้
ส่วนรถไฟขบวนดังกล่าวหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆประคองขบวนรถออกจากจุดเกิดเหตุ
ตรวจสอบความเสียหายอีกครั้งเอาให้ชัวร์ครับ
เปลี่ยนหัวรถจักรใหม่เพื่อเดินทางต่อไป
ตรวจสอบที่เกิดเหตุกล้องวงจรปิดคาดว่าคนขับกระบะ
อาจจะเป็นคนนอกพื้นที่ไปวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งนี่แหละครับ

ว่ารถไฟกำลังวิ่งมาในฝั่งขวา ก็เลยถูกพุ่งชนเต็มแรงฮะ
ถนนจุดนี้คุณมิ้นคุณผู้ชมครับจริงแล้วชาวบ้านเขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยเหมือนกันนะ
เป็นเหมือนกับทางลักข้ามทางรถไฟ ไม่ได้เปิดเป็นทางข้ามแบบเป็นกิจลักษณะ
เพราะปกติมันต้องมีไม้กั้นมีบูดเตือนมีสัญญาณเตือนแต่นี่คือเป็นทางตัดผ่าน
แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะเอาป้ายมาติดแบบนี้ ที่ผ่านมาจริงๆเนี่ยนะครับ
จะมีเจ้าหน้าที่ ของแบบแถวนั้นอาจจะเป็นบริษัทห้างร้านที่อยู่ตรงจุดนี้
มาช่วยอำนวยความสะดวกช่วยเตือนช่วยบอกกั้นให้เวลารถไฟจะมา
ค่ะ อืม แต่เขาหยุดเสาร์อาทิตย์ไงฮะ แล้วนี่วันอาทิตย์พอดี ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่
ก็เลยมาเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวคงต้องรอทางการในพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้ง
แล้วก็จะมีแนวทางในการแก้ไขอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าอุบัติเหตุนี้มันหลายครั้งแล้วนะฮะ
ระมัดระวังกันด้วยนะครับทั้งคนในพื้นที่แล้วก็คนที่ใช้เส้นทางตรงนั้นนะครับ